ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่น้องปอย
ที่จะขึ้นประกวดธิดาผ้าไหมค่ะ
น้องเนี่ยถูกแก๊งวัยรุ่นไล่ยิง

ล่าสุดเนี่ยมีคุณครูฝึกสอนลงคลิปน้อง

คือน้องถูกยิงเสียชีวิตวันที่๒๕

นี่ค่ะคุณครูลงคลิปนี้เอาไว้นะคะ

บอกว่าเสียดายความสามารถ
อันนี้เป็นคลิปตอนที่น้องเนี่ย
ฝึกซ้อมเดินแบบขึ้นเวทีประกวดธิดาผ้าไหม
แล้วก็ยังมีอีกคลิปนึงด้วยนะครับคุณผู้ชม
เป็นการซ้อมรำอวยพรค่ะ
น้องปอยรับหน้าที่เป็นตัวแทนโรงเรียนนาโพพิทยาคม
ต้องแสดงบนเวทีคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน

เธอสวยนัทนิชาหดหูเด้
เบิ่งแชทเคยคุยกันใจหายบ่เซา
จะเก็บเธอในความทรงจำ
บ้านนางงานกระหนกสินซิลค์นี่ค่ะ

ไปร่วมงานคือไปเชียร์เพื่อนที่ขึ้นเวทีวัน

น้องเจอกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถไล่ตามเพื่อนชาย

แล้วก็ไล่ยิงมาสุดท้ายน้องโดนยิงทะลุกลางหลัง
ตัดคู่หัวใจเสียชีวิตเลยนะคะ

ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้สองคนแล้วนะคะ
คนแรกชื่อว่านายนัฐกิจบุญเหลือหรือว่านายแก๊ป

นี่ค่ะนายแก๊ปสารภาพบอกว่าวันเกิดเหตุเข้าไปเที่ยวงานเทศกาลไหมนาโพ

มีเรื่องทะเลาะวิวาสชกต่อยกับกลุ่มเพื่อนของน้องปอย

ขี่รถไล่ยิงกันกับกลุ่มผู้เสียหายจริงอันนี้เขายอมรับ
แต่เขาบอกว่าการยิงเป็นการยิงขึ้นฟ้ายิงข่มขู่ไม่ได้เจาะจงยิงใคร
ตำรวจก็คุมตัวนายแก๊ปไปชี้จุดทิ้งปืนนะคะ
พอไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังนี่ก็โอ้โห ประวัติก็มีอะค่ะ
ฆ่าคนตายเมื่อตอนอายุสิบเจ็ดปี

เพิ่งพ้นโทษมาไม่นานแก๊ปฆ่าคนอีกแล้วนะคะ
แต่เบื้องต้นเขายังปฏิเสธอยู่เขาบอกเขายิงปืนขึ้นฟ้า

เพื่อนทุกคนชี้นิ้วมาที่แก๊ปหมดเลยบอกว่าแก๊ปเป็นคนยิง

ก็คือนายธนวัฒน์แก้วบุษาหรือนายไก่อายุสิบเก้าปี
คนนี้เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้แก๊ปซ้อน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวในไก่ไปตรวจคนที่บ้าน
ก็เจอเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนะคะ
ส่วนช่วงสายวันนี้ค่ะตำรวจคุมตัวทั้งนายไก่กับนายแก๊ป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดด้วยกัน
แก๊ปแก๊ปบอกว่าแก๊ปยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่เบื้องต้นแก๊ปโดนแล้วเจ็ดข้อหานะคะเป็นข้อหานัก
ทั้งร่วมกันพยายามฆ่าฆ่าโดยเจตนาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
ส่วนในไก่เนี่ยโดนไปสี่ข้อหาด้วยกันค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
แล้วก็บ่ายวันนี้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำแล้วค่ะ
มันมีเรื่องดราม่าตรงที่ว่าพ่อน้องปอยเนี่ย

เขากลับมาวันที่ยี่สิบห้าคือวันที่น้องเสียชีวิตพอดี
น้องจะมีพิธีชาปนกิจวันพุธนี้แล้ว

ไม่รู้ว่าพ่อจะได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายไหม